คือเหตุการณ์เนี่ยจากที่ครอบครัวเนี่ยเขาชอบถ่ายคลิปไง

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะมีคลิปหนึ่งที่เป็นประเด็น
คือ ออก้าไปเดินบนโต๊ะอาหารแล้วก็มีการปาช้อน
คนเขาเข้ามาดูในโซเชียลก็บอกว่า
ทำไมไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย
เห็นเมาส์แรงว่าไม่มีมารยาทถึงขั้นนี้เลยใช่ไหมคุณ
แล้วก็บอกว่าไม่อยากคือพี่คิมมี่แล้วกัน
เขาใช้ในนามว่าพี่คิมมี่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะ

จากที่น่ารักเนี่ยกลายเป็นเกลียดซะงั้น
อ้าวร้อนถึงแม่จูนค่ะก็เลยต้องออกมาบอกเลย
ล่าสุดค่ะพ่อเปิ้ลแล้วก็แม่จูนนะคะ
ออกมาเคลียร์ชัดว่าเข้าใจความห่วงใยของชาวเน็ตทุกคน

โดยคุณพ่อเปิ้ลแล้วก็แม่จูนประกาศชัดว่า
เรื่องมารยาทเป็นสิ่งที่ต้องอบรมแล้วก็ปลูกฝังลูกอยู่แล้ว
แต่เชื่อว่าการเลี้ยงดูแล้วก็วัฒนธรรมของแต่ละครอบครัวน่ะไม่เหมือนกัน
ยืนยันค่ะไม่ได้ปล่อยให้ลูกทำพฤติกรรมนี้
ตามที่สาธารณะแน่นอนเอาไปฟังเสียงแม่จูนพ่อเปิ้ลหน่อยค่ะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ไม่ได้อยู่ร้านอาหารไม่ได้ไป ไม่ได้เป็นส่วนรวมที่ทำให้เขาเดือดร้อนอะไรเงี้ยเอาก็อย่างที่บอกเราไม่อยากแก้ตัวแต่ว่า อะ เออ ไม่ได้อยู่ใน ร้านอาหาร มันมันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะให้ลูกไปนั่งกินข้าวบนโต๊ะในกลางร้านอาหาร ไปปา ส้อม ปาช้อนอะไรเงี้ย จริง ๆ มันก็ไม่ ไม่ไม่ถูกต้องหรอกสำหรับไม่มี ทางไม่มี ทาง
ครอบครัวที่เขามีวัฒนธรรมที่เขาถือสาเรื่องพวกนี้
ซึ่งบนโต๊ะกินข้าวยังไงก็ไม่ควรจะให้ลูกขึ้นไปนั่งเพราะว่าบางคนเขาถือไง
ใช่ป่ะแต่ทีนี้พอดีครอบครัวเรามันมีวัฒนธรรมของครอบครัวที่แตกต่างกัน
ดีแล้วที่เขาเป็นห่วงและยังสนใจและยังเอ็นดูน้อง
ดีกว่าเขาไม่สนใจและไม่อะไรเลย อืมดีกว่าเขาด่าในใจ
ดีกว่าเขาด่าในใจอันนี้ต้องขอบคุณ ด้วย ก็ต้อง ขอบต้องขอบคุณ ด้วย ดีกว่าที่เขาด่าในใจอันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่ด่าออกสื่อกันนะ ครับผม อัน นี้ครอบครัวเรา โอเค happy ชอบ มาก ก็ดีแล้วเราจะ ได้กลับเราจะได้กลับ มามองเราด้วย โอเคหนูโอเคค่ะหนู ยอมรับ อืมเรา เปิดใจ มาก
ครอบครัวนี้เขาก็มองเป็นเรื่องที่ ไม่ได้ซีเรียส
เพราะว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีสไตล์ในการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันออกไป
แต่ว่ายังไม่วายยังมีอีกหนึ่งกรณีค่ะคุณ
ที่มีกรณีนะคะมีผู้แอบอ้างว่าเป็นหุ้นส่วนจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ
ทั้งคู่เลยนะคะยอมรับว่าบุคคลที่แอบอ้างได้เข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะขอร่วมหุ้นทำธุรกิจ
แต่ว่ายังไม่มีข้อตกลงเป็นลายลักษณอักษรค่ะ
ซึ่งครอบครัวศิลาชัยนะคะก็ขอประกาศแบบชัดผ่านสื่อเลย
หากใครมีข้อสงสัยอยากให้สอบถามโดยตรงจะดีที่สุดค่ะ
ก็อย่างว่าคุณเรื่องธุรกิจมันต้องเคลียร์ทุกสิ่งนะ
ให้สุขใสหรือว่าอยากจะมาร่วมหุ้นเนี่ยก็มาสอบถามกับพี่เปิ้ลเองโดยตรงดีกว่า